เรื่องของยาเสพติดเนี่ยมันทำให้คนที่เสพเข้าไปลืมหมดเลยนะ
ใครเป็นญาติใครเป็นผู้ใหญ่ใครเป็นคนที่ดูแลเรา
ที่อุดรธานีคุณผู้ชมฮะหลานคนนี้เนี่ยนะไปไถตังค์คุณตาก่อน
หลานตัวดีชื่อโอ๊ตนะโอ๊ตหรือว่านายปาสิทธิ์อายุยี่สิบสี่ปี
ไปก่อเหตุทำร้ายตายายครับ
คือทำร้ายคุณตาก่อนแล้วพยายามจะฆ่าคุณยายที่ป่วยติดเตียงอยู่

โอ้โหเวลาเรากินเรายังต้องเป่าเลยอะ
นี่เอามาราดเต็มหน้าแล้วบีบคอยาย
ญาติก็โทรแจ้งตำรวจสภบ้านดุงมาจับได้เมื่อเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของคุณตาคุณยาย

ไปเจอคุณยายสังสารยายสางสารก็คือยายของโอ๊ตคนก่อเหตุนี่แหละ
คุณยายก็นอนติดเตียงคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าท่านโดนตัดขาซ้ายนะเพราะว่าเป็นเบาหวานครับ
แล้วก็มีแผลที่หน้าท้องด้วยอยู่ในมุ้งเนี่ยคุณผู้ชม
ต้องมีคนคอยดูแลอาการของคุณยายอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
เลยไปถามจากน้องสาวคุณยายก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พี่สางสารพี่ฉันเนี่ยก็นอนอยู่บนเตียง
ส่วนสามีของพี่สังสารก็นอนเล่นอยู่ใกล้เพราะว่าต้อง คอยดูแลภรรยา อ่า
ส่วนยายสางสารช็อก ช็อกขึ้นมาเพราะหลานมาขู่ฆ่า

ญาติมาเห็นเขาก็เลยแจ้งตำรวจครับแล้วก็พายายสางสารส่งโรงพยาบาล
คุณยายสางสารก็พอจะเล่าได้นะคุณผู้ชม
อันนี้จังหวะที่โอ๊ตเนี่ยโดนนำตัวขึ้น หลังกระบะตำรวจไปแล้ว เอาไปโรงพัก
ยายสางสารเล่าว่าหลานโอ๊ตมันติดยางอมแงมเลย
เมายาแล้วก็คลั่งหนักเอามีดมาไล่ฟันตาไล่เตะไล่ต่อย

เคยบีบคอยายขู่ว่าอยากให้ตาย
ตายไปเลยยาย ตายไปเลยยาย โอ้ ย บาป
จะเอาอะไรรู้ไหมจะเอาเงินค่าศพเนี่ย

นี้ประสานหลายหน่วยงานมาช่วยเหลือคุณตาและคุณยายแล้ว ส่วนหลานโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตตัวดีเนี่ยนะตอนนี้อยู่ในการคุมตัวของตำรวจครับก็คาดว่าจะโดนดำเนินคดีตาม
ขั้นตอนแหละแล้ว ส่งตัวไป บำบัดรักษา ฝากให้บำบัดให้หายจริงๆนะไม่ใช่ กลับมาแล้วมาเจอตายายแล้วมาขู่เอาเงินอีกนะแล้ว หายใจบ่ อิ่มเมื่อกี้ขอสูบซ่าแนวว่าซั่นอืมครับ อืม
กลับมาอยู่กับคุณตาคุณยายอีกหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูก่อนคุณผู้ชมว่า
คุณตาคุณยายท่านประสงค์อยากจะให้หลานกลับมาไหมนะครับ